เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบสาม นาทีนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจเนี่ยจับตัวมือปืนได้แล้วแล้วมีการซัดทอดด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพวงจรปิดเหตุการณ์คืนนั้นอีกสักทีหนึ่งก่อนค่ะ
เสียงปืนคือดังรัวแบบไม่พักแล้วได้ยินชัดมากหกนัดด้วยกันนะคะ
ทุ่มสิบสามนาทีนี่คือเสียงปืนที่ทำให้นายธวัฒน์สุญญพรากหรือว่าในเฟิร์สวัยสามสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตคารถยนต์นะคะส่วนคนก่อเหตุเนี่ยขับรถเก๋งสีดำหลบหนีไปท่ามกลางความมืดค่ะ
ตอนแรกที่ตำรวจลงพื้นที่และตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยตั้งปมเหตุเอาไว้หลายเรื่องเลย
ทั้งเรื่องหนี้สินชู้สาว เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือมีภรรยาอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนไปมีกิ๊กอะค่ะ
ไปมีแฟนอีกคนนึงคบหากับผู้หญิงอีกคนนึง
ชุดสืบสวนทำงานกันอยู่เต็มที่อยู่สี่วันเลยนะคะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนวันนี้จับตัวมือปืนได้แล้วค่ะ
มือปืนคือนายสสิพงศ์บัวศรีคนนี้คนนี้คือผู้ตายนะคะนายทวิทย์
มือปืนคือนายสัสสิพงศ์นะคะ ตำรวจนี่ไปรวบคาร้านศักดิ์เลย
นายศาสิพงศ์กำลังจะเข้าไปศักดิ์พอดีตำรวจก็ตามไปจับ
จับได้พร้อมกับปืนของกลางนะคะเป็นปืนพกสั้นเก้ามอมอหนึ่งกระบอก
แกซีนปืนสองซองบรรจุกระสุนแม็กซ์ละสิบสองนัด
และนี่ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยเขาใส่เสื้อกรอกกันกระสุนอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำทะเบียนของงอ
เก้าสี่หกหนึ่งสุราธานีค่ะตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำ
เค้นอยู่ไม่นานมากค่ะสาธิพงศ์รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนายทวิตจริง
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองสุราธานี
แล้วเขาก็แซงรถคนตายไปดักรออยู่ที่จุดยูเทิร์น

พอผู้ตายขับผ่านมาเห็นเหมือนคนรถเสีย
ผู้ตายเป็นคนมีน้ำใจค่ะ เปิดกระจกลงมาถามว่าเป็นอะไรไหมให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า ครับ
เท่านั้นแหละค่ะยกปืนขึ้นมาแล้วก็ลั่นไกลใส่เขาเลยหกนัดนะคะ
โดยใช้กระเป๋าสะพายคลุมปืนเอาไว้เพื่อเก็บปลอกกระสุน
พอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถหนีไปที่อำเภอท่าชนะ
วันรุ่งขึ้นหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ซึ่งทีมข่าวเราได้วงจรปิดมาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ

เปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กซ์ทั้งสี่เส้นเลย
ใช้เวลาอยู่ที่ร้านประมาณสองชั่วโมงได้
แล้วก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเพิ่งไม่ได้ไปฆ่าใครมา
ลักษณะย่ามใจเพราะไม่คิดว่าตำรวจจะตามมาเจอนะคะ
ปมเหตุตำรวจถามว่าฆ่าเขาทำไม
สาธิพงศ์บอกว่าโกรธแค้นเพราะว่าถูกผู้ตายมองหน้า
แล้วก็ก่อเหตุคนเดียวแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ที่บอกว่ามันมีเรื่องน่าตกใจก็เป็นเพราะว่า ผู้ก่อเหตุก็คือศศิพงศ์เนี่ย
ไปเป็นกิ๊กกับเมียคนตายด้วยค่ะคือมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
คนตายมีเมียอยู่แล้วแล้วคนตายก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ในขณะที่มือปืนก็ไปมีสัมพันธ์ลับกับเมียคนตายอีกทีนึงเหมือนกัน
ตำรวจก็เลยเชิญตัวเมียของคนตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองเอาไว้ก่อน
เพราะตำรวจมีหลักฐานว่าเมียคนตายเป็นคนแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวของผู้ตายให้ศศิพงศ์ไปก่อเหตุ
แล้วคำรับสารภาพของศาสิพงศ์เนี่ยตอนแรกบอกว่าก่อเหตุเพียงลำพัง
แต่บอกว่าทำไปด้วยความโกรธแค้นส่วนตัวเพราะไม่พอใจที่ผู้ตายเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายเมีย
หรือก็คือคนที่เขามีสัมพันธ์ด้วยอะ คือวนกันไปหมดเลยนะคะ ครับ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยทำร้ายร่างกายเมียเพราะผู้ตายมีผู้หญิงคนอื่นเป็นแฟนอีกคนนึง
แต่เบื้องต้นฝั่งเมียคนตายยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ตำรวจก็ยืนยันมั่นใจในพยานหลักฐานนะคะ